คุณผู้ชมค่ะวงการลูกทุ่งผ่านไปแล้วมาเติมความคึกคักกันต่อเลยที่วงการหมอลำค่ะ
วันนี้บันเทิงไทยรัฐของเรามีพระเอกหมอลำหน้าใหม่นะ
จากศิลปินภูไทยมาแนะนำให้พี่แม่เตรียมมาลัยเอาไปคล้องคอน้องๆกันเลยจ้านี่
น้องแฟมบุญมาหล่อจริงนะคะเป็นนักร้องลูกทุ่งดาวรุ่งลูกศิษย์ครูเทียมค่ะ
น้องอยู่วงการเพลงลูกทุ่งมาหลายปีนะคะมีผลงานเพลงติดหูมากมาย
อย่างเพลงที่เราเปิดให้คุณผู้ชมเนี่ยนะฮะตอนนี้คือรักก็ช้ำเลิกก็ช้ำด้วยนั่นเองนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้ขอเปลี่ยนแล้วพลิกบทบาทเลยจากนักร้องลูกทุ่งหน้าหล่อหันมาเอาดีด้านหมอลำกันหน่อยค่ะ
แล้วบอกเลยว่ามาทีเนี่ยแจ้งเกิดอย่างสวยงามนะคะกับการเป็นพระเอกหมอลำคนใหม่แห่งคณะศิลปินภูไทย
ได้รับเสียงตอบรับจากพี่แม่แม่ท่วมท้นเลยค่ะเพิ่งร่วมโชว์ไปสองครั้งเองนะคุณผู้ชม
มาลัยออนไลน์เนี่ยบอกเลยว่าต้อนรับน้องใหม่ได้ดีทะลุแสน เออไม่ธรรม้ ดา คุณผู้ ชม และน้องแฟ้มเนี่ยนะคะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าดีใจสุดๆเลยโอ มี ซิกแพคด้วยน้อง
คือไม่ได้คาดคิดหรอกว่าตัวเองจะได้รับการต้อนรับจากแฟนหมอลำอบอุ่นขนาดนี้เพราะว่าตัวเองก็เป็นน้องใหม่
มาอยู่กับสังกัดศิลปินภูไทยได้สองเดือนเท่านั้นคุณผู้ชมฝึกร้องฝึกลำนะฮะปรับตัวเพื่อให้เป็นพระเอกหมอลำ
ไม่ใช่ง่ายนะคือร้องร้องได้อยู่แล้วแต่พอเปลี่ยนมาเป็นหมอลำก็ยากเหมือนกัน
น้องบอกว่าแม้ว่าจะเริ่มต้นจากศูนย์แต่ก็มีพื้นฐานการร้องเพลงลูกทุ่งอยู่บ้างนะฮะ
ก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยเริ่มต้นไปได้ด้วยดีส่วนจะหันมาเอาดีบนเวทีหมอลำยาวไปเลยหรือเปล่า
จนพักงานเพลงลูกทุ่งเลยหรือไม่เดี๋ยวไปฟังจากน้องแฟมกันเลยค่ะ
แม่แม่เป็นให้การตอบรับดีมากไม่ว่าจะเป็นแฟนๆทางภาคอีสานที่อยู่ทาง เมืองนอกส่งมาลัยมาส่งกำลังใจมาคอยเชียร์คอยซื้อบัตรนะครับช่วยวงอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องขอขอบคุณมากๆอันนี้เป็นเป็นอะไรที่แฟมคาดไม่ถึง
รู้แล้วทำไมมาลัยทะลุแสนไวมาก
ก็ดูน้องน่ารักขี้อ้อนนะจำชื่อเอาไว้ให้ดี

เรียกว่าปังมากนะคะเวลาเขาโชว์ทีแดนทรงแดนเซอร์แม้จัดเต็ม
มันม่วนซื่นจริงนะคุณผู้ชมค่ะ